ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดเลยเนี่ยเขาตามหาตัวผู้ชายคนนี้กันอยู่เมื่อคืนวันก่อนฝนตกหนักในพื้นที่ เข้ามาหลบฝนอยู่ดีๆขโมยข้าวสารเข้าไปเลยนะฮะ
นี่ฮะคือใครเห็นก็รู้นั่นแหละ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง กล้องมันเห็นชัดอะว่าหน้าตาเป็นยังไงเจ้าตัวเห็นก็คงรู้ ค่ะ

นี่เมื่อคืนวันก่อนครับห้าทุ่มกว่านะคืนยี่สิบเอ็ดมีนาคม
นี่เป็นกล้องวงจรปิดของร้านแม่อ้วนการเกษตรนะครับอยู่ที่หัวสะพานตลาดเช้าอยู่ตรงข้ามศูนย์ไข่เมืองเลย ที่ตำบลกุดป่องฝนตกหนัก

คุณเขียนมาสอนเห็นไหมฮะมาจอดจักรยานยนต์หลบฝน
มาอาศัยสถานที่เขาหลบฝน นี่เห็นไหม แล้วจังหวะยืนอยู่เนี่ยไปเห็นแบบ พวกเต็นท์เต็นท์ที่เขาคุมคลุมของอยู่อะ

เอาไปสองถุง แล้วขี่จักรยานยนต์ ออกไปเลยไม่รอฝนแล้วทีนี้

เออ ทีแรกมาหลบฝนนี่เห็นไหมมายืนแบบโอ้โหหนาวสั่นงันงกเลย

พอได้ข้าวสารสองถุงไม่กลัวฝนแล้ว นี่เห็นไหมพอเห็นปุ๊บอ่าลองเปิดดูซะหน่อยนึง
หน้าร้านนี้เขามีอะไรบ้างเห็นแล้วเห็นถุงข้าวสารแล้ว เหลียวซ้ายและขวาเออไม่มีใคร ไม่รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่
อืม

หยิบเลยฮะถุงละห้ากิโลกรัมสองถุง

ผู้ชายคนนี้นะครับอ้าวใครเป็นญาติพี่น้องเนี่ยบอกเขาหน่อยว่านี่เขาตามตัวกันอยู่นะครับ
คือตอนเช้ามาเนี่ยนี่เป็นคืนยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะฮะ
เช้ามานะนี่ครับเจ้าของร้านนะครับ คุณสมชายเจ้าของร้านแม่อ้วนการเกษตรบอกพอมาเปิดร้านตอนเช้า
ถุงข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัมที่วางขายหน้าร้านแล้วเอาผ้าใบคลุมเอาไว้เนี่ยมันหายไปสองถุง
ถามคนในร้านไม่มีใครรู้เรื่อง เปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นเหมือนกับที่เราเห็นนั่นแหละ
นี่นะฮะสองถุงเนี่ยรวมสิบกิโลกรัมคิดเป็นเงินก็สี่ร้อยบาท คนร้ายได้ข้าวแล้วเนี่ยไปเลย
ไม่กลัวฝนแล้วขี่จักรยานยนต์หนีหายไปเลยตอนนี้ไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองเลยนะครับ
เหตุการณ์วันนั้นคือ เวลาประมาณห้าทุ่มสี่สิบนาทีครับก็มีเขามาจอดรถหน้าบ้านครับแล้วก็ ทำท่าหลบฝนยืนหลบฝนแล้วก็ สักพักก็มาเปิดผ้าขึ้นล้วงเอาข้าวสารไปเลยครับ
โอ้ตายแล้ว แม่แล้วดูท่าทางแล้วเนี่ยมือไม้ก็ยังดี ใช่ไหมแทนที่จะทำมาหากินเนี่ยมาขโมยของซะแล้ว อืม ค่ะ โอ้โหแล้วกล้องวงจรปิดคือชัดเห็นคุณชัดมากอะ ถูกต้อง ถึงจะขาวดำแต่ดูแล้วรู้ว่าคือใคร ใช่